คดีการตายของเสียชูวง
ก็วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
อายการยื่นฟ้องบัญญินกับพวกปลอมโอนหุ้นของเสียชูวงนะฮะ

คดีอาญากรุงเทพใต้สามเป็นโจทยื่นฟ้อง

โบรกเกอร์ก็คือป้อนข้าวแล้วก็พันธ์ตำรวจโทบัญญินนะครับ
ในฐานปลอมแปลงเอกสาร
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้า และ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ
กรณีการโอนหุ้นของนายชูวงแทร่ตั้งหรือว่าเสียจืดนั่นเองนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้านะนะครับ
โดยทางด้านของ พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
และอดีตสสนครสวรรค์ภักดิ์ไทยรักไทย
นางสาวกันทนาหรือน้ำตาลอดีตพริตตี้คนสนิทนายชูวง
และนางสาวอุรชาหรือป้อนข้าวเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง
หรือว่าโบรกเกอร์คนสนิทพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ทางตำรวจได้นำตัวมาส่งฟ้องต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ความผิดฐานร่วมกันปลอมและใช้เอกสารปลอม
และร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
กรณีร่วมกันปลอมและใช้เอกสารใบคำขอ
ถอนโอนหลักทรัพย์และสำเนาบัตรประชาชนของนายชูวงแทร่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาหมื่นล้าน ต่อบริษัทหลักทรัพย์
ก่อนหน้านี้หลังอายการสูงสุดชี้ขาดสั่งฟ้อง
สำนักงานอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้สามเนี่ย
ส่งหนังสือไปยังกองปราบราม
เพื่อให้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนมาส่งฟ้อง
ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์
แต่เมื่อวานนี้มาเร็วมาวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ
เพราะว่ามีเหตุว่าผู้ต้องหาบางคนติดธุระ

ทางด้านทนายบอกว่าวันที่ห้าติดธุระ

ก็เลยต้องมาก่อนคือเมื่อวานนี้
จึงได้ประสานขอเข้าพบพนักงานอายการ

ซึ่งภายหลังพนักงานอายการนำตัวทั้งสามคนส่งฟ้องศาล
ทนายความของพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินในจังหวัดนครสวรรค์
ก็ตีราคา ห้า ล้านบาทนะ ในการขอประกันออกมา
ขณะที่นางสาวกันทนาก็ต้องยื่นหลักทรัพย์เงินสด ห้า ล้านบาทเลยนะ
นางสาวอุรัชชาก็ต้องยื่นหลักทรัพย์เงินสดสามล้านบาท
เพื่อยื่นขอประกันตัวทั้งสามซึ่งสารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ทั้งสามประกันตัวได้
แล้วก็นัดมาตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งในบ่ายวันที่ สามสิบ เมษายนนี้

หลังจากการตายของเสียชูวงตั้งแต่ปี๕๘แล้วนะ
ใช่ค่ะก็ยังคงต้องตามกันต่อนะคะ